แบบปรับเอนด้วยคันโยก แบบไฟฟ้า หรือว่าจะแยกเป็นวัสดุที่ใช้ห่อหุ้ม ก็มีทั้งผ้าและหนังเกรดต่างๆ
นั่นหมายความว่าด้วยคุณสมบัติของเราเนี่ยซึ่งเราได้รับการรับรองจากสถาบันที่มีชื่อระดับนี้เนี่ย แน่นอนนั่นคือจุดแข็งของเรา นะคะ

และด้วยความแข็งแกร่งของแบรนด์กว่า แปดสิบเก้า ปีในอเมริกา และการเติบโตด้านรายได้เป็นตัวเลข สอง หลักต่อปี บริษัทจึงขยายตลาดจากกลุ่มเฉพาะอย่างเก้าอี้ปรับเอนมาเป็นเก้าอี้โซฟาที่มีตลาดใหญ่กว่า แต่ก็ติดปัญหาว่าลูกค้าส่วนใหญ่ยังคงติดภาพเดิมของ La-Z-Boy
เราจะทำยังไงที่จะเปลี่ยนแนวคิดของผู้บริโภคให้ ยอมรับได้ว่า Lazy Boy เป็นมากกว่าเก้าอี้ปรับเอน นะคะ เพราะเรามีสินค้าที่ อีกเยอะแยะมากมาย แต่เราถูกจำกัดด้วย
ไปฟังจากที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมกันค่ะ
ในกลุ่มประเทศไทยในเอเชีย

ถ้าเขาอยากจะแตกลายออกไปนะครับ
เราต้องทำยังไงที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยมีภาพจำภาพใหม่เกี่ยวกับแบรนด์แบรนด์นี้
ให้กลายเป็นบริษัทที่เป็นศูนย์รวมความรู้หรือให้บริการเกี่ยวกับเรื่องความสบาย
เรื่องของสรีระการพักผ่อนมากกว่า นะครับ
อาจจะต้องเป็น ผู้ที่ทำให้เกิดความพักผ่อนความสบายในครอบครัวขึ้นมา
อาจจะรวมไปถึงนะครับเก้าอี้ที่เป็นโซฟาด้วยก็ได้
ไปถึงผลิตภัณฑ์อย่างอื่น ที่สร้างให้เกิดความสบายในการพักผ่อน
จากความแข็งแกร่งของแบรนด์และสินค้าที่ได้มาตรฐาน
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน